ไปดูผลงานของทีมวอเล็กบอลหญิง
ฟอร์มดีต่อเนื่องครับเก็บชัยชนะ
ในการเอาชนะทีมจากไต้หวันได้สำเร็จนะครับ
ในการแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียครับ

พบกับไทยจงแบงค์ทีมดาวรุ่งจากไต้หวัน
และก็เป็นบางกอกกลัสครับที่อาศัยลูกเสิร์ฟ
พร้อมกับการตบและบล็อกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ใช้เวลาไปเพียงแค่ห้าสิบสามนาทีครับ

คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบห้าต่อสิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับ

ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทย
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ